ติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับ
กับเรื่องของการปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกันนะครับระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ครับ
เริ่มมีการปฏิบัติการร่วมซ้อมรบประจำปีร่วมกันแล้วครับ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการคำขู่ว่ามีการเตรียมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือก็ตามครับ
โศกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้แถลงปฏิบัติการร่วมซ้อมรบประจำปีนะครับ
ระหว่างกองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐเปิดฉากแล้ววันนี้
พร้อมระบุว่าเปิดปฏิบัติการร่วมซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา
ซึ่งประกอบไปด้วยทหารเกาหลีใต้ สามแสน นาย และทหารของสหรัฐประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นายครับ
การซ้อมรบประจำปีครั้งนี้มีขึ้นแม้ก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือจะออกมาข่มขู่ว่าจะโจมตีเกาหลีใต้และสหรัฐด้วยอาวุธนิวเคลียร์
หากยังเดินหน้าผลักดันให้ปฏิบัติการร่วมซ้อมรบเกิดขึ้นในวันนี้
โดยอ้างว่าการร่วมซ้อมรบของทั้งสองประเทศนั้นเป็นการซ้อมทำสงครามนิวเคลียร์ที่คุกคามอธิปไตยเกาหลีเหนือของเกาหลีเหนือนะครับ
ซึ่งโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ตอบโต้ว่า ปฏิบัติการร่วมซ้อมรบไม่ใช่การยั่วยุ พร้อมเตือนเกาหลีเหนือให้หยุดพฤติกรรม ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้กับตัวเอง
โดยย้ำว่าหากเกาหลีเหนือไม่หยุดพฤติกรรมสร้างความขัดแย้ง กองทัพเกาหลีใต้ก็พร้อมตอบโต้กลับอย่างไม่ปราณี และยืนยันว่ายังไม่พบสัญญาณการเคลื่อนไหวของกองทัพเกาหลีเหนือครับ